คนไทยเกือบครึ่งประเทศนะคะ

ไปลอยกระทงกับนางนพมาศจักรวาล

จะเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า
ขอเสียงปรบมือให้กับกระทงแรกนะครับ

โอ้โฮ
เยอะมากคนไทยเยอะมาก
โหน้องแอนโทเนียเขาไปร่วมงานลอยกระทง

น้องแอนก็มาปรากฏตัวในชุดไทยสวยมากคุณ
นพมาศนารีศรีอโยธยา

ห่มสบายสองชายด้วยผ้าปักไหมสีลายเครือดอกพุตาล
นุ่งจีบด้วยผ้าลายอย่างลายสายสุคล
มาพร้อมกับเครื่องประดับสมัยอายุทยาคุณผู้ชมค่ะ

มาร่วมลอยกระทงไปกับแฟนนางงามนะ

น้องตั้งวงจับจีบโชว์สเต็ปรำไทยไปหนึ่งกลุ่มก่อนลอย
เออ สวยงามนี่นะคะเออน่า
คือแบบเป็นกันเองเข้าถึงง่ายด้วยน้องแอนโทเนียนะ
สมแล้วกับตำแหน่งนางนพมาศในดวงใจของคนไทยทุกคน
อันนี้ให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะชาวไทยตั้งให้เออ
แล้วเห็นน้องใส่ชุดไทยบ่อยเลยช่วงนี้นะฮะ
อย่างวันที่กลับถึงเมืองไทยก็เป็นชุดไทยจักรีใช่ไหม
น้องแอนเนี่ยก็พูดเองเลยว่าหนูชอบชุดไทยมากเลย
และที่สำคัญคือบอกด้วยนะคะว่า
ทุกการปรากฏตัวในชุดไทยหลังจากนี้ไป
พี่รอดูเลยชุดไม่ซ้ำจำไม่ได้แน่นอน
ต้องรอลุ้นนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่แอนใส่ชุดไทยไม่เคยซ้ำค่ะ
กดดันพี่พี่ที่แต่งตัวให้เลย
แอนชอบใส่ชุดไทยมากเลย
เป็นชุดที่ส่งพลังให้แอนแล้วก็ช่วยเป็นให้ทุกคนเห็นว่าความเป็นคนไทย
ไหนก็มีโอกาสน้องแอนโทเนียได้เจอกับพี่นักข่าวของเรา
เปิดใจหน่อยดราม่าในกองประกวดเจอบ้างไหมสวยแบบนี้นะ
ประเด็นที่มีคนที่ไม่ชอบ

มีคนไม่ชอบน้องแอนพยายามกันไม่ให้แบบว่า
ไม่ให้เธอได้มงอะว่างั้นเถอะกันซีน
น้องก็ตอบแบบชัดเจนเลยว่าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่อยากให้ทุกคนโฟกัสขอให้คนโฟกัสแต่คนที่ส่งพลังบวกให้หนูก็พอ
เพราะรู้ว่ามีคนคอยเชียร์คอยให้กำลังใจอีกหลายคนตอบแบบนี้มงลงค่ะ สุดยอด

เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่ไม่พาดพิงถึงใคร
รับแต่พลังบวกด้านลบเอาออกไปจากชีวิตเลย
ชดมากไม่สนใจแบบว่าดราม่าไปต่อได้สวยเลยค่ะ